ไปติดตามนะฮะความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายปะทะกับตำรวจกองปราบปรามจนทำให้ตำรวจตำรวจกองปราบปรามนั้นเสียชีวิตในหน้าที่
จับได้แล้วครับในเจฮะในเจเนี่ยเป็นลูกน้องฉุยรักจันทร์นะครับ
แก๊งมือปืนที่ยิงตำรวจกองปราบปรามเนี่ยจากเหตุการณ์นี้จำได้ไหมครับที่เสียงดังสนั่นลั่นไปหมดอะ
ที่ปะทะกันแล้วตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย นะคะ ใช่ฮะ จับได้แล้วในเจเนี่ยรับสารภาพนะ
แต่บอกว่าที่สู้ขนาดนี้เข้าใจผิด

ตามหมายจับประกาศจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คือเขาเนี่ยพัวพันในคดียาเสพติดฮะ
คือมีการไล่ล่ากันตั้งแต่บริเวณหน้าวัดบวงช้างนะครับตัวเมืองพัทธลุง
แต่คนร้ายเนี่ยขัดขืนยิงประทะกับตำรวจใกล้สี่แยก บ้านท่านางพรมฮะ
ที่เขาชัยสนพัทธลุงเหตุการณ์นี้ทำให้ดาบตำรวจอานันต์มีแสง
ถูกยิงเสียชีวิตส่วนคนร้ายตอนนั้นก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีตำรวจได้รับบาดเจ็บอีกสองนายครับ
ล่าสุดครับตำรวจจับตัวนายพงศกรหรือว่าเจสุวรรณมโน
หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับได้แล้วนะครับ
หลังจากทราบว่าไปซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอรัฐภูมิ
จังหวัดสงขลาโน่นฮะ แล้วก็พาตัวไปชี้จุดซ่อนปืน
ในสวนปามท้ายวัดท่าควายนะครับซึ่งก็พบปืนในการก่อเหตุสองกระบอก
นายพงศกรรับสารภาพบอกว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่ในรถกระบะคันหน้านะครับ
ขับปาดหน้าตำรวจซึ่งมีนายอัตภพลหรือว่ารวยเป็นคนขับ
แล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนยิงนะ นอกจากนี้นายพงศกรยังรับอีกนะครับ
ว่าสาเหตุที่นัดมารวมตัวกันที่พื้นที่บ้านท่าควายนะครับ
เพื่อมาเป็นเพื่อนนายวัชระหรือดำคือจะยกขบวนมาสู่ขอแฟนสาว
ไม่ได้มาเป็นการรวมตัวกันเพื่อรับงานยิงใครตามที่ถูกกล่าวอ้าง
แล้วก็อ้างอีกว่านายจำรัฐนะครับหรือว่าฉุยรักจันทร์เนี่ย
เลิกรับงานยิงคนมาตั้งนานหลายปีแล้วนะฮะ
ส่วนที่ต้องก่อเหตุดังกล่าวเนื่องจากก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
นายจำรัฐเนี่ยเห็นรถของเจ้าหน้าที่ขับวนผ่านหน้าบ้านเอ๊ะผิดสังเกต
คิดว่าเป็นอริเก่าก็เลยขับรถปิดหัวปิดท้ายซะประกบยิงฮะ
ไม่ทันคิดว่าอ๋อเป็นตำรวจหรือเปล่านี่เขาอ้างแบบนี้นะครับ

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านก็ไปที่ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนี่ฮะนี่ครับ
เพื่อไปสอบปากคำนายพงศกรด้วยตัวเองครับ
ถือเป็นคดีอุกชะกันที่ยิงตำรวจตายในหน้าที่ครับ ค่ะ
ขณะที่ร่างของตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติการในวันนั้นเนี่ยนะคะ
ขณะนี้ก็ได้มีการเคลื่อนร่างนะคะออกจากโรงพยาบาล
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโคกสมานคุณที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ภรรยาของดาบตำรวจอนันต์มีแสงค่ะผู้บังคับหมู่กองกำกับการหกกองบังคับการปราบปราม
ประคองร่างสามีแล้วก็ร่ำให้เสียใจกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะคะที่มีการเคลื่อนศพของดาบตำรวจอนันต์มีแสง
ออกจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโคกสมานคุณที่อำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลา ก็มีการเตรียมสถานที่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
และเวลาบ่ายโมงก็มีการรดน้ำศพในกลุ่มของเครือญาติ
สิบหกนาฬิกาพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็จะมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นางวิไลมีแสงค่ะอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นภรรยาของดาบตำรวจอนันต์
วันนี้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเป็นการพูดคุยทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยสามีไปทำงานที่เซฟเฮาส์กองปราบตั้งแต่แปดโมงเช้า
เธอก็ทำกับข้าวใส่กล่องไปให้ทานแล้วก็กลับเข้ามาบ้านมาเอาเสื้อเกราะ
ก็บอกภรรยาบอกว่าจะไปทำงานค่ะตอนบ่ายเนี่ยเธอโทรไปหา
บอกว่าจะออกไปเก็บแตงโมที่เขาปลูกเอาไว้ในสวนก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก
เพราะว่าสามีบอกว่ากำลังทำงานจนกระทั่งเธอบอกว่าห้าโมงเย็นนะคะ
เพื่อนสามีโทรมาบอกว่าได้ยินข่าวการปะทะกันหรือยังแต่ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าโดนยิง
แค่บอกว่าอยู่โรงพยาบาลเขาชัยสนเธอก็รู้สึกเออคลายกังวลหน่อย
แต่เริ่มใจไม่ดีก็เลยโทรศัพท์เข้าเบอร์ของสามี
แต่เขาไม่รับนะคะ ก็เลยพยายามโทรหาเพื่อนร่วมงาน
จนสุดท้ายเนี่ยรู้ว่าสามีเสียชีวิตก็ยังทำใจไม่ได้เพราะว่าจากเร็วเกินไปนะคะ
บอกว่าสิ่งที่สามีห่วงมากที่สุดก็คือลูกค่ะคุณนัทพงศ์นะคะ
คือสามีเนี่ยบอกว่าขอให้ดูแลลูกให้ดีแล้วก็เคยสั่งเอาไว้ด้วยว่า
ถ้าเป็นอะไรไปจะไม่ให้ลูกเดือดร้อนและลำบากเนี่ยค่ะ
คือเธอบอกว่าภูมิใจในตัวสามีมากที่ทำเพื่อชาติและเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
ทุกครั้งที่ออกไปทำงานก็ขอให้ระวังตัวและขอให้ปลอดภัย
ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ออกไปทำงานนะคะ
คือเขาบอกเขาก็วางแผนชีวิตร่วมกันนะคะว่าเดี๋ยวเกษียณแล้วอีกเก้าปี
จะไปอยู่ที่สวนที่ตำบลควนโสอำเภอควรเนียนจังหวัดสงขลา
แล้วตอนนี้บ้านเขาก็คือสร้างใกล้จะเสร็จแล้วด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะก็ขอให้กำลังใจนะคะคุณวิไลนะคะ
เข้มแข็งแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แล้วก็ ขอร่วมภาคภูมิใจด้วยนะคะ
กับความกล้าหารและความเสียสละของสามีของคุณวิไลด้วยนะคะครับ